มีภาพวินาทีที่ต้องเตือนใจเตือนภัย
ให้คุณพ่อแม่ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานให้ดี
เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีหวาดเสียวนี้ได้

วิ่งข้ามถนนเพราะว่าเด็กวิ่งตามพ่อมา

แล้วปรากฏว่าถูกรถกระบะชนเต็มแรง

แต่เหตุการณ์นี้บอกไว้ก่อนให้คุณผู้ชมได้โล่งอกโล่งใจ
เพราะว่าเด็กไม่เป็นอะไรมาก
นะครับบาดเจ็บไม่ได้เสียชีวิตกล้อง
จรปิดของร้านบัณฑิตเคหพันธ์ในอำเภอบ่อทองจังหวัดชมบุรี

อยู่ก็วิ่งข้ามถนนสี่เลนถนนใหญ่มากด้วยนะ
โดยไม่ได้มองรถคือวิ่งตามภาษาเด็กแหละครับ
ทะเบียนชนบุรีเบรกไม่ทันชนเด็กเขาเต็มแรง

หลังจากนั้นพ่อของเด็กเห็นก็รีบวิ่งย้อนกลับมาอุ้มลูกสาวทันที
ส่วนรถกระบะที่พุ่งชนไม่ได้หลบหนีไปไหน
คนขับรีบลงมาดูแลแล้วก็พาเด็กหญิงส่งโรงพยาบาลบ่อทอง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่เกิดเหตุ
พบกับนายวัชระพานแสนเสาอายุ ยี่สิบหก ปี
แล้วก็นางสาวเยี่ยมลักษณ์ทานประเสริฐอายุ ยี่สิบสาม ปี
พ่อแม่ของเด็กหญิงบี
เด็กหญิงบีอายุห้าขวบแล้วนะพ่อแม่เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
หลังเลิกงานนะครับลูกสาวซึ่งติดพ่อมาก
ก็เดินตามพ่อไปไหนมาไหนตลอดแล้วครับ
พ่อก็อุ้มกลับมาที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
คือเอาลูกไปส่งไว้ที่แคมป์คนงานก่อน
พ่อก็เดินออกมาจากแคมป์คนงาน
เพื่อข้ามถนนจะไปอีกฝั่งหนึ่ง
จะไปทำภารกิจจะไปทำธุระ
ปรากฏว่าลูกวิ่งตามพ่อออกมาเลยคุณ
พ่อไม่ทันรู้ว่าลูกวิ่งออกมา
รู้อีกทีคือมีเสียงรถกระบะกำลังชนอะไรสักอย่าง
หันไปดูอีกทีอ้าวชนลูกตัวเอง

แม่ของน้องบีแม่ของเด็กที่ถูกรถชน
บอกว่าจากภาพวงจรปิดที่เห็น
ลูกสาวถูกรถกระบะชนเข้าอย่างจัง
แต่เป็นปฏิหารมากที่ลูกนั้นไม่เจ็บหนัก
และต่อไปนี้จะดูแลลูกอย่างดี
ไม่ให้ลูกคลาดสายตาเลยนะครับ

ถือว่าเป็นปฏิหารที่น้องเป็นแค่นี้
เพราะว่าจะดูจากสภาพที่น้องโดนรถชนเนี่ยไม่น่ารอด

ถ้าเมื่อวานนี้น้องไม่รอดในความรู้สึกของคนเป็นแม่ของน้องลูก

คิดได้อย่างเดียวคือโทษตัวเอง
คือตัวเองทำไมเลี้ยงลูกไม่ดีอะไรอย่างนี้

เด็กวัยนี้คือบอกไปคือเขาก็ยังไม่รู้เรื่อง
สิ่งสำคัญก็คือพ่อแม่ต้องอย่าปล่อยให้เขาหลุดจากมือ

ปล่อยเขาฆ่าสายตามันไม่ใช่ว่าเลี้ยงลูกไม่ดีหรอก
แต่ว่าเราอาจจะประมาทนิดหน่อย
ในการที่ไม่ได้จับลูกเอาไว้ติดมือค่ะ
แต่ดูสิคุณปฏิหารจริงนะ

เด็กคนนี้รอดชีวิตแต่ใบหน้าเราก็เห็นหมอทำแผลให้นะครับ
เพราะว่าต้องเย็บที่หน้าห้าเข็ม
ส่วนอวัยวะอื่นไม่มีการบอบช้ำเลยนะ
อาจเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง

ต่อจากนี้ไปก็พ่อแม่ก็ย้ำอีก
บอกว่าจะดูแลลูกอย่างดีไม่ให้คลาดสายตา
ฝากเตือนประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองให้เป็นอุทาหรณ์เลย
ถ้าท่านมีลูกเล็กไม่ควรให้ลูกอยู่ใกล้ถนน
เพราะอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต
และอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับลูกสาวของเธอ

ลูกสาวจะครบอายุห้าขวบในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
ซึ่งวันเกิดไปตรงกับวันเกิดของคนขับรถกระบะที่ชนน้อง
เกิดวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันแต่คนละเดือน
อีกทั้งเลขท้ายทะเบียนรถกระบะคันที่ชนยังเป็นเลขสิบเจ็ดอีกด้วย
ผู้เป็นพ่อบอกว่าลูกรอดปฏิหาร
มันก็อาจจะมีปฏิหารเรื่องตัวเลขตามมาก็ได้
พ่อก่อนพ่อจะมานั่งวิเคราะห์ไอ้เลขทะเบียนเลขวันเกิดอะไรเนี่ย
จับมือลูกมั่นก่อน
คือบางทีพ่อก็น่าตีไงเออนะ

เขาก็บอกว่าจะไม่ให้ลูกคลาดสายตาอีกต่อไปแล้ว
แล้วค่ะก็ฝากไว้อุทาหรณ์ด้วยเนาะ
ใครมีเด็กเล็กอยู่ต้องคอยจับแน่นเลย